ผู้ชมคะพี่แจ๊คคะเวลาเธอโชว์เลขบนลอตเตอรี่นะระวังผิดพรบการพนัน

เหมือนเจ้าพ่อเลขเด็ดคนนี้เลยมนต์สิทธิ์คำสร้อยค่ะ
นี่เอาฮาหรือเปล่านะคะพี่มนต์สิทธิ์ลอตเตอรี่ที่ไหนคะหน้าตาเป็นแบบนี้กันละพี่ค่ะโอ้นะนี่เจ้าตัวโพสต์ภาพเอาไว้นี่อะไร

เอาเหรอเออก็คือแบบว่าเขียนเลขลอยเขียนเลขซื้อน่ะ

เจ้าตัวโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊คส่วนตัวโชว์หราแบบนี้เลยค่ะ
เขียนใส่กระดาษเองเสร็จสับเลยนะบอกว่าโอ้
นี่คือเลขที่ชอบงวดนี้หนึ่งกันยายนนะคะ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
พ่อน้ำมนต์ซื้อลอตเตอรี่แล้วนะ

โชว์ลอตเตอรี่ไม่ได้มันผิดพรบการพนัน

ขอให้เฮงรวยนะคะกันทุกคนเลยค่ะ

สาธุค่ะพี่บันเทิงไทยรัฐรีบต่อสายหาพี่มนต์เลยจ้าพี่มนต์คนดีจ้าอยากรู้จริงๆโอ้ยไอเดียเนี่ยมันมายังไงนี่ขายขำ